คุณผู้ชม

ก็กลัวมาไม่ทันก็เลยร้องก่อนไง

เหมาะมากเรือนขวัญเพราะเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้คุณผู้ชมขนลุกสู้แน่นอนนะคะ
เป็นประสบการณ์ตรงจากพี่กระรอกเชิญยิ้ม
เล่าให้เราฟังผ่านวีดีโอคอร์นี่แหละค่ะ
เอาเรื่องของโควิดก่อนละกันโควิดที่ผ่านมานะคะพี่กระรอกบอกเลยโอ้โหหนักหน่วงมากประกาศขายบ้านเลยนะ
ล้าน มันไม่มีเงินไม่มีรายได้แต่ก็แกก็คิดบวกนะคะถ้าถามว่าพี่ตอนนี้ทำอะไร
แกก็ให้พี่บอลเชิญยิ้มคอยซัพพอร์ต

ส่วนเรื่องที่บอกว่าขนลุกสู้คุณผู้ชม
เรื่องแรกเลยนะคะก็คือปฏิหารค่ะ
การรอดชีวิตนะคะจากการป่วยหนักถึงสองครั้งสองหนค่ะ
คือพี่กระรอกบอกว่าตอนนั้นคิดว่าไม่รอดแล้วนะคะ
เพราะว่ามันหนักจริงโทษนะคะดูสภาพหน้าจอ
แล้วผอมแบบว่าแบบหนังติดกระดูกเลยอะค่ะ

กระรอกบอกกับเราว่าเขาไม่ใช่คนมีเซนต์นะคะ
แต่ว่ามักจะผัวพันกับสิ่งลี้ลับก็คือผีนี่แหละค่ะ
ถึงขั้นว่าผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยเคยไปนอนนอนด้วยกันที่โรงแรมนะคะ
ที่ต่างจังหวัดแล้วปรากฏว่าผู้จัดการเห็นว่า
พี่ผู้หญิงคนไหนมานอนกอดด้วย
พูดง่ายก็คือนอนกอดผีนี่แหละ
เรื่องราวมันจะขนลุกขนาดไหนไปฟังเต็มนะคะ

เป็นหนักมาสองรอบแล้วนะเนี่ย
เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วก็เป็นหลอดเลือดอุดตันในในในในเส้นเลือดในหัวใจอะ

อย่างพี่ไปใต้อะคณะพี่โน้ตเนี่ยไปเดินสายใต้กันเนี่ย

มันก็จะเห็นพี่นอนกอดอยู่กับผู้หญิงผู้หญิงก็จะหันหลังให้มัน

แต่ผู้หญิงก็พยายามหลบแล้วซุกซุกมาตรงหน้าอกพี่อะไรอย่างเงี้ย
มันก็ถามว่าไอ้ดอกเด็กมันกลับไปแล้ว
กลับไปไหนบอกเด็กยังไม่มาไม่ได้มาวันนี้
บอกเอาจริงบอกจริงไม่ได้มาก็นอนคนเดียวประตู
ไปเดินตลาดกิมหยงกัน
ก็เดินไปถึงก็ไปเจอพวกแม่ที่เขาเป็น
นวดแผนโบราณอยู่ใต้ถุนโรงแรมแล้วก็

เขาก็บอกว่าอยู่ชั้นสามหรือเปล่าลูก
อันนี้ก็มีชื่อเสียงอยู่เหมือนกันเป็นเรื่องเล่าในในโซเชียลนะคะ แต่ไม่แต่ห้องที่ไปพักก็ สามศูนย์สาม อีกนะ มันก็แบบว่า สามศูนย์สาม ก็เคยมีภาพยนตร์กลัวกล้าอาฆาตโอ้ตรงเลยพี่ ขนลุก ไม่ไหว เราก็อาจจะเชื่อในโลกนี้ เออ สยองขวัญคุณผู้ชม